เรื่องการแต่งตั้งพระสังฆราชองค์ใหม่ถือว่าเป็นเรื่องที่เราติดตามมานานนะคะ
รวมทั้งเป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องละเอียดอ่อนด้วยนะคะ
แน่นอนว่าขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะจะนำเรื่องนี้มาพูดคุยกันนะคะ
ติดตามจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะเชิญค่ะ
คุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
มาเร็วมาแรงและม้วนเดียวจบเลยครับ ข่าวเนี่ยเพิ่ง แพลมๆออกมาวันสองวันนี้เองครับ
หนังสือพิมพ์เช้าวันนี้แล้วกลายมาเป็นข่าวร้อน ผ่านไปหยกหยก

ดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์เมื่อเช้านี้สิครับ ท่านจะได้เห็น
บรรยากาศว่าหนังสือพิมพ์ก็ให้ความสำคัญยังไง เร่งแต่ง
ตั้งสังฆราช นี่ของไทยโพสต์ หลายฉบับพาดหัวนี้ สนชรื้อ
พรบสงฆ์ปมตั้งสังฆราชวันนี้ดันถกสามวาระรวด อีกฉบับ
หนึ่ง จับตาสนชดันรวดสามวาระเดินหน้าแก้กฎหมายสงฆ์
ก็เรียบร้อยครับ ฝ่ายต่อต้านก็มีพระเมธีปลุกม็อบขวาง
คืนพระราชอำนาจ เวลามีเรื่องใหญ่ๆอย่างนี้ ท่านติดตาม
ข่าวท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร ก็เป็นหน้าที่ของ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยที่จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆว่า เรื่องนี้
มันมีความเป็นมายังไง ย้อน กลับไปนะครับเรามีพรบสงฆ์มา
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า ในพรบปี สองพันห้าร้อยห้า
เนี่ย ให้การสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช เป็นพระราชอำนาจของ
พระมหากษัตริย์ ระบุไว้ในมาตราเจ็ด พระมหากษัตริย์ทรงสถาปนา
สมเด็จพระสังฆราชสั้นๆแค่นี้ นี่ปี สองพันห้าร้อยห้า จน
กระทั่งมาถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมใหม่
แก้ไขเพิ่มเติมใหม่เนี่ย ก็คือ ให้มหาเถรสมาคมเป็นผู้เสนอพระนามสมเด็จพระราชาคณะ
ทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช เนื้อความเนี่ย ที่เห็นในจอนี่แหละครับ
เอาขออ่านให้ฟัง พระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชพระองค์หนึ่ง
ในกรณีที่ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชว่างลงให้นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบ
ของมหาเถรสมาคมเสนอนามสมเด็จพระราชาคณะ ผู้มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ ขึ้นทูลเกล้า
เพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช วรรคสองบอกว่าในกรณีที่สมเด็จพระราชคณะ
ผู้มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ให้นายกโดยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคม
เสนอนามสมเด็จพระราชคณะรูปอื่น
ผู้มีอาวุโสโดยสมณศักดิ์รองลงมาตามลำดับ
และสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้

ก็ถอดความออกมาว่า
ถ้าเป็นพรบฉบับปัจจุบันเนี่ย
พระมหากษัตริย์จะทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชตามมติของมหาเถรสมาคม
ซึ่งการเสนอชื่อของมหาเถรสมาคม ก็พิจารณาเป็นอื่นไม่ได้
นอกจากลำดับอาวุโส ของการอยู่ในชั้นสมณศักดิ์ อ่า ฉะ
นั้น นี่ของของปีสามห้าทีนี้ ที่เขากำลังแก้ใหม่แก้ไปแล้ว
แก้ไปแล้วผ่านไปหยกเนี่ย เขาแก้ว่ายังไงล่ะครับ
ก็เหมือนจะย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยห้า นั่นแหละ

พระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จ พระสังฆราชองค์หนึ่ง
และให้นายกรัฐมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ
เพิ่มขึ้นมากว่าปี สองพันห้าร้อยห้า ตรงที่ว่า
และให้นายกรัฐมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ องค์การ

ให้เป็นพระราชอำนาจในการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช
โดยจะเป็นสำคัญตรงนี้นะ
โดยจะเป็นสมเด็จพระราชคณะรูปใดก็ได้
ไม่ต้องเรียงลำดับ อาวุโสตามมณศักดิ์แล้ว

อาวุโสตามสมณศักดิ์แล้วแปลว่าพระราชาคณะ ที่มีอยู่เนี่ย
ใครก็ได้ ขึ้นอยู่กับพระราชอำนาจ
พระราชาคณะที่มีอยู่ มีใครบ้างล่ะครับ
เอารายชื่อมาให้ดู ซึ่งจะเรียงตามลำดับ
ซึ่งจะเรียงตามลำดับเอาขึ้นเต็มจอเลยจะได้เห็นชัดนี่
สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือสมเด็จช่วงเนี่ย
ได้รับสถาปนามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อาวุโสสุดโดยสมณศักดิ์
รองลงมาสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ สถาปนาปี สองพันห้า
รองลงมาสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ สถาปนา สองพัน
ถัดมาสมเด็จพระวรรณรัตน์สถาปนาปีสองห้าห้าสองเหมือนกัน
สมเด็จพระธีรยานมุนีสถาปนา สองห้า
สมเด็จพระพุทธชินวงศ์สถาปนาสองห้า
สมเด็จพระพุทธาจารย์สถาปนาสองห้า
และสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์หรือปอประยุโตเนี่ย
เพิ่งได้สถาปนาปี สองพัน
พระราชาคณะเหล่านี้ เป็นพระราชอำนาจ ได้เลยครับ
ไม่ต้องเรียงลำดับอาวุโสตามสมณศักดิ์ เหมือนกฎหมายฉบับเก่าแล้ว
อันนี้หนังสือพิมพ์ก็ใช้คำว่าปลดล็อก
ทำไมใช้คำว่าปลดล็อกล่ะครับ
ก็หลายเดือนมาแล้วนี่ครับ
ที่มหาเทระสมาคม เขามีมติเสนอชื่อสมเด็จช่วงมา
เพราะอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์
แต่ที่ยังไม่นำขึ้นทูลเกล้า คาราคาซังอยู่เนี่ย
มีสองเรื่อง ท่านติดตามข่าวท่านก็รู้ครับ
หนึ่งเพราะว่าท่านไปเกี่ยวข้องกับคดีรถหรูที่จดแจ้งไม่ถูกต้อง
อันที่สองนี่เป็นข้อกล่าวหาว่าท่านไปเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับวัดธรรมกาย
สองเรื่องนี้ก็เลยคาราคาซังนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่นำรายชื่อขึ้นทูลเกล้า
จะไปหยิบเอารูปหนึ่งรูปใดรองลงมาก็ต้องมีคนถามว่า
แล้วสมเด็จช่วง ไม่เหมาะสมตรงไหน
ที่บอกว่าใน ดี เอส ไอ หรือที่เกี่ยวข้องกับธรรมกายนั้น
จะเอาเรื่องนี้มาเป็นข้อยับยั้งไม่ให้นำเสนอรายชื่อ
ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็เถียงกันสิครับ
ความเห็นก็แตกต่างกันมาตลอด
ฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่านายกนำขึ้นทุนเกล้าเลย
ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่ายังไม่เหมาะสมที่นำจะนำขึ้นทูลเกล้า

ฉะนั้นพอออกกฎหมายฉบับนี้มา

ก็เท่ากับว่าปลดล็อก พระราชาคณะรูปใดก็ได้
ไม่จำเป็นต้องอาวุโสสูงสุด รูปที่เพิ่งแต่งตั้งใหม่ก็ได้ได้หมด ได้หมด
นี่คือเหตุผล ที่สนช เขาเข้าชื่อกัน แล้วลงมติกันสามวาระรวด
สามวาระรวดนี่แปลว่าอะไรล่ะครับ
เวลาเขาจะเสนอกฎหมายเนี่ย ใครจะเสนอกฎหมายเสนอต่อประธานสภา
ประธานสภาก็เอาไปเรียงคิวเข้าคิวไว้อะไรที่เป็นเรื่องเร่งด่วนก็มาก่อน
วาระที่หนึ่ง ให้ผู้ที่เสนอกฎหมายเนี่ยนำเสนอต่อที่ประชุม
ที่ประชุมก็อธิบายว่าจำเป็นจะต้องแก้กฎหมายเสนอกฎหมายอย่างนี้อย่างนี้
ที่ประชุมก็อภิปรายกันไป เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็อภิปรายกันไป
เสร็จแล้วก็มีมติว่าจะรับหลักการไหม รับหรือไม่รับ
ถ้ามีมติว่ารับหลักการ รับหลักการตรงนี้เรียกว่าวาระหนึ่ง
พอรับหลักการแล้วเอ๊ะกฎหมายแต่ละฉบับมันมีข้อดีข้อเสีย
ฉะนั้นเอาอย่างนี้ให้ไปตั้งกรรมธิการวิสามัน
ขึ้นมาพิจารณาใครจะมีข้อเสนอแนะยังไงที่จะเพิ่มเติมใครจะตัดตรงไหน
เขาเรียกว่าให้เสนอคำแปรยติ
ก็คือว่าต้องการจะปรับปรุงวันอย่างนั้นเถอะ
ผมอยากจะปรับปรุงตรงนี้ผมอยากจะต่อเติมตรงนี้ผมอยากให้ตัดวรรคนี้
คนที่เสนอเข้าไปเนี่ยเรียกว่าเสนอคำแปรยติ
คณะกรรมธิการวิสามันก็มาดูว่าใครบ้างเสนอคำแปรยติก็เรียกมาทีละคนทีละคน
ใครที่เสนอเหมือนกันก็เรียกมาพร้อมๆกันว่ามีเหตุผลอะไรให้ตัดตรงนี้ให้เพิ่มตรงนี้
แล้วก็เอากลับเข้ามาสภาอีกทีหนึ่ง
ทีนี้ในสภาก็ลงมติกันอีกทีนึงว่าเอ๊ะที่เขาไปเสนอให้ปรับตรงนั้นแก้ตรงนี้เติมตรงนี้เนี่ย
ท่านเห็นด้วยไหมเอาถ้าท่านเห็นด้วยก็ผ่านวาระสอง
เอาละผ่านวาระสองแล้วเอ๊ะมันมีถ้อยคำบางถ้อยคำขอดูไว้ชัดซะอีกทีนึง
เพื่อจะได้กฎหมายจะได้สมบูรณ์
ใครมีเห็นว่าจะแก้อะไรเรื่องถ้อยคำตรงไหนไหม

กระบวนการขั้นตอนของกฎหมายเป็นอย่างนี้

วาระที่สองไม่ต้องตั้งกรรมธิการวิสามัน
เอาทั้งหมดที่อยู่ในสภานี่แหละ เป็นกรรมธิการ
ถ้าจะแก้ถ้าจะปรับปรุงตรงไหนแก้กันตรงนั้นอภิปรายกันตรงนั้น
ผ่านวาระสอง แล้วก็ผ่านวาระสามเอากันตรงนั้นเลย
ก็อย่างที่ผ่านมาเมื่อกี้หยกเนี่ย นั่นแหละสามวาระรวด
ไม่ต้องไปตั้งกรรมธิการเขาให้เหตุผลว่า
ที่สามวาระรวดเพราะแก้เพียงมาตราเดียว
ถ้ากฎหมายมีเป็นร้อยมาตราสิต้องไปตั้งกรรมธิการวิสามัน
ไปดูข้อดีข้อเสียฟังความเห็นคนภายนอกฟังความเห็นคนที่เกี่ยวข้อง
แต่นี่มีวาระเดียวมีมาตราเดียวแก้ไข
เขาก็มีเหตุผลว่าจำเป็นต้องสามวาระรวด ผ่านเรียบร้อย

ท่านเจ้าคุณประสานหรือใครต่อใครที่เงื้อหมัดคอยกันอยู่เนี่ย

เพราะว่า เขาตัดสินกันไปแล้ว เขาลงมติกันไปแล้ว
นี่คืองานใหญ่อีกงานหนึ่งที่จะปลดล็อกคลี่คลายสถานการณ์เรื่องการตั้งสมเด็จพระสังฆราช

อันนี้ก็อธิบายให้ฟังว่าเรื่องนี้จะเป็นไปมายังไง

ที่จะทรงสถาปนาแต่งตั้งพระราชาคณะ
ที่ผมเอารายชื่อมาเรียงให้ดูเมื่อกี้

โดยไม่ต้องยึดตามหลักอาวุโสโดยสมณศักดิ์

ใต้ที่จะอธิบายให้ฟังเข้าใจง่ายๆครับ

ปัญหาการแต่งตั้งพระสังฆราช